เป็นงานประจำปีงานฤดูหนาวที่บึง
พระรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นักร้องสามคนนี้นะโอ้โหเขาบอกว่าทุกคนรอดูกันหมดเลย
พอพิธีกรประกาศเอ้าพบกับนักร้องสาวสวย
นี้ขึ้นมาปุ๊บเสียงกรี๊ดว่าดังแล้ว
สักพักนักร้องสาวกรี๊ดใส่ไมค์ดังลั่นกว่าใครเลย

ครับ ช่วงนี้ครับกับศิลปินสาวสวยความมันเต็มรูปแบบตรงนี้กับเรไร ไหลสดครับ ซบลงตรงที่ปากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนเข้า
เอฟ ซี อยุธยา ให้สองพวงเลยขอบคุณมากค่ะ
เกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยอมกันใจนะทีที่อยากจะได้ความรักดีๆอยู่ใกล้ที
กันอยู่ได้ฉันนอนดกดกเห็น
ยิงกันกลาง

แฟนคลับกำลังมอบพวงมาลัยเงินให้อยู่พอดี

เสียงปั้งลั่นเข้าโอ้โห วิ่งหนีตายกันทั้งงานนะคะ โอ้ยงานนี้นะคะ ต้องบอกเลยสดสดร้อนๆเมื่อคืนนี้เลยนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์บึงพระรามที่อยุธยา เรไรไลฟ์สดกำลังแสดง
สนุกสนานเลยวัยรุ่นสองกลุ่ม

ไม่รู้ใครด้วยนะยิงปืนลั่นออกมาปั้งเท่านั้นแหละ
อย่างที่เห็นโกลหนวุ่นวายหนีตายกันทั้งงานนะคะ
พอเหตุการณ์สงบลงค่ะวัยรุ่นสองกลุ่มก็หนีหายไปแล้วล่ะ
ก็เคราะห์ดีที่ไม่เจอคนเจ็บหรือว่าถูกลูกหลงเลย
แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องหยุดการแสดงบนเวทีไว้ก่อนนะคะ
ป้องกันกลุ่มวัยรุ่นย้อนมาตีกันอีกรอบนึงอะ
แล้วก็จะมีการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นด้วย
เพราะว่างานฤดูหนาวบึงพระรามเนี่ย
เทศบาลพระนครศรีอยุธยาเขาจัดขึ้น
ก็จะมีทั้งการแสดงดนตรีออกร้านจำหน่ายสินค้า

แล้วก็จะลากยาวไปจนถึงสิบแปดธันวาคมวันอาทิตย์นี้

ใช่ ค่ะก็มีการตีกันยิงกันแบบนี้ทีนี้
บอกโอ้โหเมื่อคืนกำลังเล่นคอนเสิร์ตกำลังขึ้น

มีแฟนคลับมามอบพวงมาลัยเงินให้
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นโอ้โหได้ยินเสียงปืนตกใจวิ่งสิคะ
เพราะไม่รู้ว่าทิศทางปืนมันมาจากไหนใช่ไหม

ทีนี้เธอวิ่งลงไปข้างเวที

เห็นจะกับตาข้างเวทีมีฟันกัน
คุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเอามีดออกมาควักออกมา
ฟันอีกคนล้มตึงต่อหน้าต่อตาเลย

ตาก็ไม่ได้มองอะไรเลย
ตอนนั้นเห็นมีคนวิ่งอะ
แบบว่าหลายคนอยู่ทางซ้ายมือก็คิดแค่ว่า
เขาคงจะแบบวิ่งตามอะไรเพื่อนอะไรกันอย่างนี้

ยังร้องเพลงอยู่เลยแล้วเหมือนแบบดนตรีมันแบบวาบหยุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดว่าไม่เกี่ยวอะไรคงเป็นไฟดับอะไรอย่างนี้

หรือเราก็ไม่รู้ว่าเสียงประทัดหรือว่าเสียงปืน

แดนเซอร์ก็บอกว่าพี่พี่เขาก็หิ้วรองเท้าวิ่งเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาอยู่กับพี่นี่มาอยู่กับพี่นี่ก็เลยนั่งแอบหลังหลังกองหลังไอ้ตู้แอมต้าอะไรเงี้ย ทำได้แค่นั้น

คุณผู้ชมฮะเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ย
ตอนที่เธอร้องอยู่แบบนี้นะคุณนะ
นี่แฟนคลับภาคใต้กำลังเอาพวงมาลัยมาให้

กำลังร้องไปแล้วก้มไปจะให้เอาปืนมา
เอามองมองเลิกลักเลิกลักแล้วเธอบอกแบบนี้
เพราะว่าเหมือนเพลงมันแบบเงียบไปแป๊บด้วย

เธอก็เลยบอกเธอก็เลยต้องวิ่งไปข้างเวทีเหมือนกัน
และไอ้ที่ไปเห็นจะเขาฟันกันข้างเวทีอีก
บอกโอ้โหไม่คิดเลยว่าชีวิตในการมาเล่นคอนเสิร์ต

เล่นคอนเสิร์ตต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้เลย

มีความบันเทิงทีไรช่วยมีแต่ความสุขใจ